พาไปที่มหาสารคามค่ะมีเหตุการณ์ที่คุณตาอายุแปดสิบหกแล้วนะคะ
เอาปืนยิงอดีตหลานเขยจนเสียชีวิต
คือคุณตาเองยิงเสร็จก็ไม่ได้หนีไปไหนยืนรอมอบตัวกับตำรวจอยู่ที่นั่น
คุณตาก็รับสารภาพแหละว่าเป็นคนยิงอดีตหลานเขยจริง
แต่คุณตาอ้างว่าตัวผู้ตายเมา แล้วก็มาหาหลานสะพ้ายมาตอนดึก
เคยเตือนไปแล้วว่าอย่ามาหลังหกโมงเย็นห้ามมา
แล้วผู้ตายเหมือนแบบท้าทายยิงเลยยิงเลยเลยยิงเลย ตายเลย
กลางดึกที่ผ่านมาค่ะตำรวจสภโกสุมพิสัยกู้ภัยก็ไปตรวจสอบนะคะ
หมู่บ้านแห่งนี้อยู่ในพื้นที่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายภัยศาลดงเมืองราชอายุ๒๘
นอนจมกองเลือดอยู่หน้าบ้านใส่กางเกงยีนขายาวไม่ใส่เสื้อ
โดนกระสุนปืนลูกซองยิงเข้าที่อกซ้ายทะลุหลังแผลหนึ่ง
แล้วก็มีปลอกกระสุนปืนเบอร์สิบสองตกอยู่นัดหนึ่ง
มีกระสุนปืนชนิดเดียวกันตกอยู่สองนัดนะคะ
ผู้ก่อเหตุคือนายวรพลขานเกตอายุแปดสิบหกแล้วอะค่ะ
เป็นเจ้าของบ้านก็เนี่ยยืนรอมอบตัวกับตำรวจพร้อมปืนลูกซองยาวกระบอกหนึ่ง
ตัวตาวรพลผู้ก่อเหตุเนี่ยเขารับสารภาพนะคะว่าทะเลาะกับผู้ตาย
ผู้ตายมาหาหลานสะพ้ายดึกแล้วอะเคยห้ามเคยบอกแล้วแต่ไม่ยอมฟัง
พอมาดึกพอเตือนกลายเป็นทะเลาะกันแล้วก็ท้าทายให้ยิงเลยยิงเลยเลยโมโหเลยยิงจริง
ยิงเข้าไปที่หน้าอกเลยนะคะจนนายไพศาลวัยยี่สิบแปดคนนี้ ล้มลงไปแล้วก็เสียชีวิตอยู่หน้าบ้าน
ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านที่เกิดเหตุค่ะเป็นบ้านปูนชั้นเดียวนะคะ
ตัวตาวรพลผู้ก่อเหตุเนี่ยก็อยู่คนเดียว กระท่อมที่อยู่ติดกันเป็นของนางชุตินัน
หรือทรายอายุสามสิบสองก็คือหลานสะพ้ายของตาวรพลนะคะ
คุณซายบอกว่าเมื่อคืนห้าทุ่มตัวผู้ตายเมาแล้วมาหาแล้วก็ตะโกนเรียก
เปิดประตูออกไปแล้วก็ไล่ให้กลับบ้านกลัวตาวรพลจะมาเห็นเพราะตาไม่ชอบขี้หน้า
เคยห้ามแล้วว่าหลังหกโมงเย็นห้ามมานะ ก็เลยคาดว่าตาน่าจะได้ยินเสียงเปิดประตูออกมา
แล้วเหมือนกับก็มาด่าแหละมาด่าตัวผู้ตายอะผู้ตายเดินไปหาตาเลยแล้วพูดว่าแบบมาแค่นี้จะเป็นไร
ตาก็เลยโมโหเอาปืนลูกซองยิงใส่เลยค่ะ
ยังไม่ทันคุยอะไรกันเลยถึงปู่ ได้ยินเสียงปู่ออกมาแล้วเปิดประตูออกมา
มึงมาอย่างนี้บอกแล้วว่าห้ามเข้ามาเวลานี้พูดอีสานนะ
คุยกันแล้วตกลงกันแล้ววันนั้นเจ้าหน้าที่มาก็บอกแล้วว่าห้ามเข้ามาเวลานี้มึงมาทำไม
จากที่มันคุยกับหนูอยู่มันก็เดินมาหาปู่เดินจากตรงนู้นเดินมา
เป็นอย่างเดียวนี่ถึงเราอะกลัวมีปัญหาเพราะว่าเรามาอาศัยบ้านเขานะ
ก็เลยปิดบ้านหลบก่อน ปิดบ้านหลบปิดไฟทำท่าจะนอนเลยทีนี้ ได้ยินแต่เสียงปู่เขานี่ เสียงปู่ด่า โป้งเลย
ไม่เกินห้าคำเสียงดังโป้งเลย
เคยพูดกับเขาแล้วว่าอย่าเข้ามาในช่วง
เขาปู่จะไม่ได้พูดกับพวกนี้โดยตรงจะบอกหนูถึงหนูก็จะบอกพวกมันว่าเออ ปู่ไม่ให้เข้ามา
ตอนหกโมงครึ่งเอ้ยตั้งแต่หกโมงไปอะไม่ต้องเข้ามามีเรื่องอะไรค่อยเข้ามา
แต่อันนี้มันเป็นคนดันทุลันอยู่แล้วมันเป็นคนแบบว่า ดันอะพี่
ไม่ชอบขี้หน้านายภัยศาลเพราะอดีตนายภัยศาลเคยคบหากับหลานสาวแท้ของคุณตามี
ลูกด้วยกันสองคนแต่ระหว่างคบกันนายภัยศาลเนี่ยชอบทุบตีจนทำ
ตาเนี่ยไม่พอใจแล้วก็เคยไปแจ้งตำรวจนะฮะตำรวจบอกว่าตอน
นั้นให้ทำบันทึกข้อตกลงทั้งสองฝ่ายนะครับให้เลิกกันแต่
หลังจากที่เลิกกันปรากฏว่านายภัยศาลก็ไม่ย้ายไปไหนนะ
ยังอาศัยบ้านของเพื่อนที่อยู่ซอยถัดไปอยู่ใกล้กัน
แล้วก็มักจะมาที่บ้านของตาวรพลเป็นประจำขณะที่ลูกเขย
ของคุณตาวรพลบอกว่าตอนที่เขาตื่นขึ้นมาเนี่ยเห็นว่านาย
ภัยศาลเนี่ยกำลังวิ่งเข้าไปหาคุณตาเหมือนจะไปทำร้ายแถมยัง
พูดจาท้าทายให้ตาเนี่ยยิงปืนใส่ ซึ่งเขาบอกว่าถ้าเกิดตาไม่
ยิงใส่เนี่ยสงสัยคนที่ตายเนี่ยจะเป็นตาวรพลนะฮะ
ใจ ถ้าใจก็ยิงเลย เออเพราะว่าตาเราก็เจ็บใจมานานแล้วไงตีหลานสาวเราเนี่ยตีเนี่ย ลูกหลานเรา ลูกลูก
สาวใหญ่ผมน่ะ ตีแล้วก็ทำลายของพังหมดประตูประตงอย่างทำลายหมดเมา
ทำอะไรให้หมด ครับ แล้วคุณตาก็ให้การแบบนั้นเหมือนกัน
ให้การที่แบบผมได้ยินยิงเลยถ้ามึงใจ

ถ้าแกไม่ยิง แกก็ต้องตาย
ทีนี้อดีตภรรยาของนายภัยศาลนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่ชื่อหมวยฮะหลานของคุณตานะครับบอกว่าสาเหตุที่ตาวรพลไม่ชอบนายภัยศาล
เพราะตอนที่เธอคบหาอยู่กินกับนายภัยศาลเนี่ย
นายภัยศาลชอบทำร้ายร่างกายเธอเคยโดนหนักสุดถึงขั้นแขนหักสองข้างเลยนะฮะ
ต้องไปนอนโรงพยาบาลทีนี้พอเลิกกันแล้วเนี่ย
นายภัยศาลก็ไม่ไปไหนนะฮะยังอยู่กับเพื่อน
ในหมู่บ้านนี่แหละอ้างว่าต้องการอยู่ใกล้ลูกที่มีลูกกันสองคน
แล้วนายภัยศาลก็ชอบวนเวียนมาแถวบ้านของคุณตา
ถามว่ามาทำไมคือจะไปหาหลานสะพ้ายอีกคนหนึ่ง
ที่ปลูกกระท่อมอยู่ติดบ้านคุณตาคุณตาก็รำคาญ
แล้วก็เคยขู่ไว้ว่าถ้ามาตอนดึกเนี่ยจะเอาปืนออกมายิงนะ

บ่อยู่ก็อย่างนั้นนะคะเขาอาจจะบ่ได้เฮ็ดเต็มร้อยหรือเต็มที่ แต่ก็ เพราะว่าแต่กี้ก็มีลูก
เขาก็เลยบ่ค่อยได้มาเพราะยังยัง
มีหนูอยู่แต่นี่หนูก็ไปไปมามา
สพโกสุมพิสัยก็ต้องนำตัวไปดำเนินคดีแล้วครับแจ้งข้อหา
นายภัยศาลตอนนี้ส่งไปชนะสูตรตามขั้นตอนอย่างละเอียดนะฮะแล้วก็จะรอญาติมารับไปบำเพ็ญกุศลต่อไปนะ